กระแตอาสยามนะคะปกติเนี่ยกระแตเองก็เป็นดาวติ๊กต๊อก
แต่ล่าสุดจ้านางไม่เอาแล้วติ๊กตรงติ๊กต๊อกเพราะว่ามันพักนานเกินไป
ไปอัพอึมมันซะเลยเออเมื่อวานนี้ลูกทุ่งสาวได้โพสต์ข้อความผ่าน
ไอจีส่วนตัวนะคะว่าได้เลิกอัพไซต์หน้าอกแล้ว
ได้พักช่วงโควิดพอดิบพอดีนอนพักไปยาวเลยจ้า
ทำแล้วรวยทำแล้วปังเพราะที่นี่มีสินแสคอยดูแล
เช็คดวงก่อนทำให้ด้วยเพื่อความปังขั้นสุดจ้า
บันเทิงไทยรัฐเห็นแบบนี้ไม่รอช้านะคะ
โทรศัพท์ไปสอบถามโดยคุณแม่น้ำหวาน
คุณแม่ของสาวกระแตก็เป็นผู้รับสาย
คุณแม่บอกว่ายังไม่ขอลงรายละเอียดอะไรนะ
เพราะอยากให้ลูกสาวเป็นคนตอบเองจะดีกว่า
กลัวว่าข้อมูลจะผิดพลาดเกิดบอกว่าใส่ซีซีเท่านี้ไป
แล้วมันไม่ใช่อย่างที่กะแตทำมาทำยังไง
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยคุณแม่เองก็ยังไม่เจอลูกสาวเลย
เพราะว่ากระแตเองก็ยังพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
คราวนี้ก็ไม่ได้อัพกันแบบเล่นนะคุณผู้ชมนะ
เขาอัพเพื่อเสริมความปังปุริเย่

กระแตเขาเคยทำศัลยกรรมอะไรมาบ้าง
ปรากฏว่านางเคยทำอยู่อย่างเดียวคือจมูก
คือเป็นคนจริงนะถ้าทำก็บอกว่าทำเนี่ย

ไม่ใช่ไงเดี๋ยวมันตุ้มขึ้นมาแล้วมีเกิดคำทงคำถาม
บอกไปให้จบเลยดีกว่าเคลียร์นะคะ